หญิงสาวชาวอำเภอสะดาวสงขลาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ทหารรุมทำร้ายประชาชนแล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วนะครับ
หลังจากเธอกับสามีถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บครับ

ไปทำงานคุณก็ไปตัดยางพี่ตัวเองมาจากไหนไม่รู้เราไม่สนใจเลยแต่คือเราประสบอุบัติเหตุจริงๆรถมันยางรั่วจริงๆแล้วทำไมต้องพูดทำไมไม่พูดดีๆทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องถามว่ามึงมานั่งตรงนี้
ประโยคนี้เลยคำแรก
ไม่รู้อะ เราเราไม่เกี่ยว
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย ตบนี่ไง ทำร้ายตรงไหนวะ
ดูสภาพสิ กูอะไรยังไง
ถ้าเจ้าหวานก็
แล้วแต่ไปแจ้งความนะ ดื่มแอลกอฮอล์ไหม
พวกเขาถามเหมือนคนเมาสภาพเขาเหมือนคนเมาตอนที่เขามา

แล้วก็แสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และยังยอมรับด้วยว่าเมาจริง
และมีการทำร้ายร่างกายนายสุรศักดิ์จริง
แต่ไม่ยอมรับว่ามีการทำร้ายร่างกายนางสาววันวิสา
ทั้งยังขอความร่วมมือนะครับ

แล้วก็ลบภาพที่โพสต์ลงเฟซบุ๊คด้วย
แต่สุดท้ายเธอก็ยังยืนยันว่า
จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดครับ